กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อย
ที่จังหวัดสงขลาตำรวจโรงพักหาดใหญ่บอกว่า
ต้องกุมขมับเลยค่ะแล้วก็นวดนวดนวดนวดปวดหัวตึ๊บเลยนะคะ
เจอแบบนี้ค่ะเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบสี่ปี
แกถือรองเท้าสองคู่มาเคียงกัน
ทั้งสองคู่เธอบอกว่าให้เงินผู้ชายที่ชื่อโอไปหนึ่งร้อยบาท
แล้วบอกว่าไปซื้อรองเท้ามือสองมาให้หน่อยสองคู่
ได้สองคู่นี้มาพอเธอมาเห็นปุ๊บค่ะ
หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง
ดู สามร้อยหกสิบ องศารองเท้าทั้งสองคู่
เฮ้ยนี่มันรองเท้าของซุปตานี่

เคยเห็นซุปตาใส่ในภาพยนตร์เรื่องจอมขมังเวศภาคสอง

เมื่อสักครู่มีรูปของหมักปรินมาโชว์ด้วยนะ
เอามาด้วยเขาบอกว่าเนี่ยไอ้รองเท้าสองคู่เนี่ย
ราคาสักประมาณ ห้า หก เจ็ดพันบาทเนี่ยเป็นของหมากปริน
เขาบอกแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องเอามาแจ้งความกับตำรวจ
ไม่ใช่รองเท้าอย่างเดียวนะเอาเสื้อมาด้วยอีกหนึ่งตัว

ตำรวจคนนี้ก็คือร้อยตำรวจโทจอมพฤษแก้วเรือง
เป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองหาดใหญ่นะคะ
ก็ตอนแรกก็คุยกันแล้วค่ะ
ไม่ได้อยากจะรับแจ้งความอะไรนะคะ
พยายามถามคนในโรงพักที่เขาไปใช้บริการ

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าไปค่ะ
ให้ผู้ชายชื่อโอไปซื้อรองเท้ามาให้สองคู่
ให้เงินไปหนึ่งร้อยบาทพอเป็นสองคู่นี้ก็บอกว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยมันราคาแพงนะ
มันเป็นของหมากปรินนะเขาเลยบอกว่ากลัวมากเลย
กลัวว่าจะโดนข้อหารับของโจร
ก็เลยเอารองเท้าสองคู่นี้มาเป็นหลักฐาน
ฉันไม่ได้รับของโจรนะมาลงบันทึกประจำวัน
ก็เลยต้องเดือดร้อนคุณตำรวจแบบนี้
ยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่หญิงคนดังกล่าว
นั่งเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่มาที่ไปของรองเท้า

ทำให้ตำรวจและประชาชนที่อยู่บนโรงพักนะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามหาวิธีการแก้ปัญหา

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไงคุณภาพนี้ใช่ไหม
ภาพนี้ใช่ไหมใช่ใช่ภาพนี้แหละ
เนี่ยคุณคะพระเอกเท้าเปล่า
ดิวเซอร์บอกแล้วพระเอกใส่รองเท้าสองคู่นี้ได้ยังไง

เออ คือเขาไม่เชื่อว่าอุ๊ยทำไมรองเท้าแบบนี้

นี่ไงตำรวจเขาก็เลยบอกว่า

พยายามที่จะเอาใจเย็นใจเย็นพูดกันสักพักหนึ่ง
ที่สุดแล้วตำรวจเชื่อแบบนี้ว่า
ผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต
และพยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อให้ญาติเนี่ย
มารับตัวกลับไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้ อ่า
ถามว่าผู้หญิงคนนี้ลดลักความพยายามที่จะแจ้งความไหม

พยายามที่จะแจ้งความลูกเดียวสุดท้ายตำรวจยอมไหม
ก็ต้องยอมนะแต่ไม่ได้เป็นการรับแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเพื่อให้เธอนี้สบายใจ
รับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้ไปดำเนินการให้

เรื่องมันไม่จบเพราะอยู่ดีผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อะรับลงบันทึกประจำวันไว้แล้วใช่ไหม
งั้นขอเงินตำรวจเลยละกันหนึ่งร้อยบาท
เพราะเงินหนึ่งร้อยเนี่ยก่อนหน้านี้เอาไปซื้อรองเท้าแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าไม่มีเงินเหลือติดตัวจะกลับบ้าน
ขอช่วยตำรวจยืมหนึ่งร้อยไม่ได้ยืมหรอกค่ะ

แล้วตำรวจเขาก็เลยทำตามนะพาไปสงบสติอารมณ์
ระหว่างที่กำลังจะออกจากโรงพัก
ผู้หญิงคนนี้แหมตาถึงจริงนะ
เหลือบมองไปที่ตำรวจนายหนึ่งแล้วก็คว้านสายตากวาดสายตา
ไปที่ตำรวจที่รูปหล่อที่สุดของโรงพัก
แล้วบอกว่าเอาคนนี้ตำรวจคนนี้ช่วย ไปชงเลือก ด้วยนะ
ช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยต้องตำรวจคนนี้เท่านั้น
ก็ต้องมีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจที่ว่าคือใคร
ร้อยตำรวจโทจอมพฤษที่นี่แหละค่ะที่นั่งเข้าเวรอยู่นี่แหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจโทจอมพลึกบอกว่า
ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะที่ลักษณะคือจิตไม่ปกติ
แล้วมาแจ้งความก่อนหน้านี้ ช่วงช่วงสักประมาณ เช้าเช้าอะค่ะ
คือวันเดียวกัน เลย เจอสองเคสเลยนะคะ ค่ะ วัน เดียวกัน มีผู้ชาย สติไม่สมประกอบแบบ นี้
มาแจ้งความเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเมื่อเช้าเนี่ยคุณได้ทำบุญหรือยัง
คุณก้าวเท้าไหนออกจากบ้าน
สุดท้ายตำรวจก็พาคุณผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่บ้านโดยปลอดภัยนะคะค่ะ
ถ้ายังมีรายการคดีเด็ดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีเด็ด
แต่ปวดหัวมากสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ